เนี่ยการเอาสวออกเนี่ยมันเป็นประโยชน์ต่อประชาธิปไตยนะ
มันเป็นประโยชน์ต่อการขับเคลื่อน

หรือแม้กระทั่งถ้ามีการยุบสภานายกที่มาใหม่ก็จะ
เป็นนายกที่ยึดโยงกับประชาชนมากกว่านี้

ดังนั้นเมื่อประเทศชาติเมื่อประชาธิปไตย
ประชาชนได้ประโยชน์ขนาดนี้ถ้าสวขวาง

ในไทยภักดีเคยคุยกันไหมคะชาญ เรื่องสวว่ายังไงคะ เคยคุยครับ ครับคุยเคยเรื่องสวก็คือประเด็นที่สวมีมีสิทธิ์ในการที่จะร่วมโหวตนายก
กรัฐมนตรีได้ทางนี้คือก็ไม่ได้
ด้วยเหมือนกันคือไม่ได้โอเคที่ที่จะมีอำนาจของสวตรงนี้แต่ถามว่าในกระบวนการที่จะแก้ไขเนี่ยก็ไม่ได้แบบว่าจะต้องแก้ไข
เพราะว่าถ้าสมมุตินะว่าเราเลือกตั้งกันมานะครับ
สวเอ้ยไม่สสเลือกตั้งกันมา
โหวตนายกกันสมมุตินะเลือกเสียงข้างมากในสภาผู้แทนรัศดรเองก่อน

สมมุติสว โหวตอีกคนนึงให้เป็นนายก
ตั้งนายกได้แต่ตั้งรัฐบาลไม่ได้
เพราะว่าพอแถลงนโยบายต่อสภาผู้แทนรัศดร

พอเลือกใหม่เสร็จปุ๊บถ้าเกิดจะจะเอาแบบเดิมอีกนะจะดึงดันอย่างเงี้ย

ในการที่จะแก้ไขประเด็นของสวตรงนี้

เพราะกระบวนการในการที่จะแก้ไขรัฐมนุน

กับระยะเวลาที่มีอยู่ตอนนี้

กับกระบวนการการแก้ไขที่จะไปถึงให้ได้

ถ้าถามว่าเราจะเสียงบประมาณไปตรงนั้นไหม

ว่ามันจบได้ภายในไม่ถึงหนึ่งเดือนด้วยซ้ำถ้าจะทำจริง

วาระสองพิจารณา ใช่ครับ คือถ้าการยกเลิกสวเนี่ยจะเป็นการพิจารณารายมาตราซึ่งทำ คือเป็นรายมาตรา
ขนานไปกับการพิจารณาร่างร่างรัฐมนูลเพื่อสร้างเพื่อตั้งสสรได้
มันใช้เวลาไม่นานเราใช้งบประมาณก็เหมือนประชุมสภา
ก็ต้องใช้อยู่แล้วรายวันปกติ

คือถ้ารายมาตราแล้วพูดถึงเรื่องสวนะคะมันรายมาตรามันมันไม่นาน
มันจะไม่ใช่กับอีกสองสามสี่ปีที่เหลือ

คือเรื่องของการทำหน้าที่ของสวเนี่ย
คือต้องต้องดูอะไรเป็นตัวตัดสินนะคะอาจารย์
ว่าถ้าสวทำแบบนี้เออเราไม่เอาสว.
ครับก็สวครับการมาของสวครับ
ผมบอกนะก็มาจากประชาชนเหมือนกัน
มายังไงมาจากคำถามพ่วง
ตอนลงประชามติอีกสิบห้าล้านกว่าเสียง
สวเนี่ยก็มาจากประชาชนเหมือนกัน
สวมาจากประชาชนก็ต้องเกรงใจเสียงของประชาชนเหมือนกัน
ถ้าสมมุตินะสภาร่างหรือสอสอเนี่ย
เลือกคนที่เราเขาต้องการเป็นนายก
ถามว่าสวจะฝืนมติของประชาชนที่
ส่งผ่านไปทางผู้แทนได้หรือเปล่า
ถ้าเกิดตรงนี้ที่ไม่โอเคกับสว
ถ้าเกิดจะขัดกับเสียงที่อยู่ในสภาร่าง
เรื่องเรื่องประชามติอีกหนึ่งเรื่องแต่ว่าที่ชาญบอกคือว่า
ยังไงสวก็ต้องโหวตตามเสียงส่วนใหญ่ของสสที่เลือกนายก

ครับอ่าคืออย่างนี้คุณต้องพูดความจริงให้ครบ

คำถามพ่วงลองอ่านหรือยังว่ามันชี้นำขนาดไหน

คำที่มันอยู่ในคำถามเพื่อมัน

หรือยังไงก็แล้วแต่เนี่ย

อีกอย่างหนึ่งไม่มีระบบรัฐสภาปกติที่ไหนบนโลกใบนี้
ให้อำนาจสภาสูงโหวตนายกรัฐมนตรีได้แบบนี้
ไม่มีที่ไหนญี่ปุ่นอังกฤษ เดนมาร์ก
ไม่มีที่ไหนที่สภาสูงที่มาจากการแต่งตั้งโหวตนายกรัฐมนตรี
ดังนั้นถ้าระบอบประชาธิปไตยเราอนุญาตให้สภาสูงที่มาจากการแต่งตั้ง

ผมว่าประชาธิปไตยเราคงวิปริตมาก
ทีนี้ชาญค่ะจะเพิ่มเติมเรื่องสวไหม
ครับก็ถ้าเกิดถึงขนาดว่าสวฝืนมติประชาชน

คือมันไม่ใช่ฝืนไม่ฝืนครับมันคือที่มาที่เขียนไว้ในรัฐมนูล
มันผิดตั้งแต่ในเนื้อหามันผิดตั้งแต่ในนั้นแล้ว
คือผมไม่ได้มองว่าสวในฐานะปัจเจกบุคคลที่นั่งในสภาจะ
มีพฤติกรรมยังไงบอกแล้วผมไม่ผมไม่มองพฤติกรรม

ผมไม่สนใจว่าคนผมไม่ต้องการคนดีแต่ผมต้องการระบบที่ดีที่ควบคุม

ให้ไม่สามารถทำเรื่องที่มันเป็นผลกระทบต่อประเทศชาติ

เราต้องออกแบบระบบครับผมไม่สนใจว่าคนนั้นจะเป็นยังไง

ขออนุญาตปิดหมดเวลาขออนุญาตปิดท้ายที่ชาญเรื่องสว.

มาจากคำถามพ่วงประชามติคำถามพ่วงประชามติ
นะครับคุณต้องเอาให้ชัดตรงนี้ทำไมคนถึงคุณที่โหวตเชียสามารถรณรงค์ได้

คนที่โหวตโนก็มีออกมาก็เยอะ
อย่างเช่นคุณอภิษฎก็รณรงค์ให้โหวตโนเหมือนกัน
ทำไมคุณอภิษฎถึงไม่โดนจับหรือดำเนินคดี
แต่ถามว่าการที่โดนจับหรือโดนคดี
เขาไปทำอย่างอื่นที่นอกเหนือจากการโหวตโนหรือเปล่า

แต่ว่ามันก็ง้างกันกับการที่พยายามจะบอกว่า
คำถามพ่วงและตัวรัฐมนูลมันผ่านประชามติ

คือตกลงสวเนี่ยทางไทยพักดี
ไม่ไม่มีปัญหากับสว
จนกว่าสวจะโหวตคนเป็นนายก
ที่ไม่ตรงกับสสที่มีเสียงส่วนใหญ่ใช่ไหมคะ